กดไปนะคะ ว้ายไปไหน อย่า หนูร้อง ไม่เอาไม่เอาอันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่ ไม่เอา ว่าแล้วเชียว

ว่าผมเป็นความคิดของผมเองที่อยากจะเซอร์ไพรส์
แฟนเพราะว่าก็รักรักเขา

พิเศษให้เขาอะไรเงี้ยครับผมก็เลยคิดกับตัวผมเองว่าเออเอางี

เก็บเอาไว้ในรถ อ่า พอถึงเวลาหรือว่าจังหวะที่แบบเจอไฟแดงที่นานพอที่จะแบบเราลงไปแล้วแบบยืนสารภาพ
ก็ขอขอแฟนแต่งงานได้เงี้ยก็จะทำเลยอะไรประมาณเนี้ยครับ

แผ่นกระดาษที่ติดฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ เก็บไว้ในรถก็ตลอดเลยฮะ
พอถึงเวลาก็ลงไปเซอร์ไพรส์ประมาณนี้ครับแล้วแบบตรงกับตอนที่ว่า อ่าแยกคอมเพล็กซ์ครับตรงแถวแปดริ้วครับ
ไฟแดงนานพอดีก็เลยแบบได้โอกาสลงไปเซอร์ไพรส์แฟนครับประมาณนี้ครับ
ผมคิดว่ายังไม่มีใครเคยทำแล้วก็หมายความว่าเป็นอะไรที่มันน่าจะพิเศษ
แล้วก็ทำให้เขาแบบดีใจครับจนแบบพูดพูดไม่ออก
ประมาณนี้ครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าจะขึ้นไปหมอบบนรถอะ
เออขอแต่งงานกับเขานะอะไรเงี้ยมันแลดูแบบ
เหมือนเหมือนเหมือนเราแค่บอกเฉยๆครับ มันไม่มีอะไรที่แบบตื่นเต้น
หรือว่าทำให้เขาประทับใจได้เลยอะไรเงี้ยผมก็เลยตัดสินใจทำ
แบบนั้นไปครับ อ๋อไม่ครับก็พอดีตอนนั้นไปส่งน้องชายที่
แปดริ้วพอดีครับแล้วก็กำลังกลับจากแปดริ้วมุ่งตรงเข้าสู่ชลบุรีครับ
ก็เลยเจอแบบไฟแดงแบบนานพอดีก็เลยแบบเอ้าเก้าสิบเก้าวิก็เลยรีบตัดสินใจ
หยิบโทรศัพท์ตัวเองออกมาเปิดไปที่กล้องวิดีโอ แล้วก็อัดวิดีโอแล้วก็ยื่นโทรศัพท์ให้แฟนแล้วก็
แล้วก็รีบลงรถมาเลยครับ อ๋อ ถ้าไม่ทันจริงๆก็คงต้อง ได้ยกมือขอโทษ
เพราะว่าก็ตอนที่จังหวะล้วงแหวนก็หันกลับไปเช็คแล้วอีกรอบ
เขียวปุ๊บผมก็คงแบบ รีบขึ้นรถแล้วก็ยกมือขอโทษคันข้างหลังแน่นอนครับ
ขึ้นรถมา ก็ยิ้มนะครับ
ก็ดีใจมีน้ำตาซึมนิดหน่อยครับ ก็ถามเขาว่าเป็นไงครับ

ว่าโอ้โหเซอร์ไพรส์มากแล้วก็แบบลุ้นว่าแบบจะทันหรือเปล่า
ไฟเขียวไฟแดงอะไรประมาณนี้ครับ
เขาก็ตื่นเต้น ก็ดีใจครับที่ที่ที่มีคนชื่นชมครับ ผมก็ พอ